อบตมหาสนุ
เมื่อช่วงที่ผ่านมาครับแม่แม่ทั้งสองทีม
ต่างพากันไปตามหามะเขือแจ้
จนได้กลับมาครบจำนวนที่ทีมงานกำหนดให้
นั่นก็คือห้ากิโลกรัม
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องนำเจ้ามะเขือแจ้ทั้งหมดมาซอย
เพื่อแข่งขันกันทำเมนูเร็วลำหาซามะเขือแจ้กันแล้วล่ะจ้า

ไวครับว่องไว

ที่สำคัญต้อง ยำได้อร่อย โอ้
คนที่เขาเรียกว่าซอยมะเขือแจ้เก่งก็จะได้จำนวนเยอะหน่อย
จริงๆเราทำได้หลากหลายเมนูเลยนะพี่ลิงนอกจากซ่าแล้วเนี่ย

อันนี้ก็คือวิธีการล้างของเขาแล้วค่ะพี่
มันคือล้างไปด้วย แล้วก็ไปล้างน้ำนู้นอีก
อันนี้นะฮะพอเขาทำแบบนี้เสร็จนะครับ
ครับ ก็บิดบิดน้ำน้ำที่สองน้ำที่ สองเสร็จไปไหนฮะ ฮะ

จนกว่าจะสะอาดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โดยเฉพาะหัวหน้าทีมนี่แบบ ครับผม

ถูกต้องครับถูกต้องฮะ อย่ามา

มันเกี่ยวกับรสชาติของมะเขือด้วยหรือเปล่าครับคุณแม่ครับ
ซักขนาดนี้แล้วมันจะเหลือรสของมะเขือแจ้กะ
ถ้าใส่น้อยเนี่ยเราจะถือว่ากระทงไม่ สมบูรณ์ วุ่นวายแล้วครับวุ่นวายแล้วครับสีส้มนะครับเรียงกระ
ต่อเนื่องคุณแม่ครับดีครับผมใส่กระทงว่องไว
เหลือเวลาอีก แต่ตักให้เต็มๆนะครับ ตักให้เต็มๆนะ ไม่งั้น
เราจะ หยิบออกนะครับผมสวยงามคุณแม่ครับอันนี้ยังน้อยยัง

อยอยู่เออยังน้อยอยู่โอเค
เร็วค่ะเร็วค่ะอะพี่แจ็คช่วยพี่แจ็คช่วย เร็ว สิบวินาทีสุดท้าย เอาละครับ
ก่อนจะไปตัดสินนะฮะว่าจำนวนเท่าไหร่ใครมากกว่ากันระหว่างสีฟ้ากับสีส้ม
ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วของสีฟ้าหรือสีส้มไม่ทราบ

ถ้วยนี้หมายเลขหนึ่งนะคะคณะกรรมการ
และถ้วยนั้นหมายเลขสองให้คณะกรรมการชิมรสชาติ

เลยค่ะครับผม เอาละครับท่านท้องถิ่นเป็นยังไงครับ กับ

ความเค็มจะน้อยไปนิดนึง อ๋อ

ค่ะ ลองชิมดูแล้วรู้สึกว่า รสชาติเนี่ยกลมกล่อม
แต่การซอยมะเขือแจ้เนี่ยยังไม่นุ่นนวล
ยังมีการคั้นมะเขือแจ้เนี่ยมันต้องซอยละเอียดแล้วก็

มันจะทานแล้วมันจะ นุ่มแล้วก็จะแต่แต่รู้สึกก็มีพวกงาดำนะฮะ
พวกอ่าถั่วถั่วที่ถั่วลิสง คั่ว นะฮะทำแล้วทำให้ให้ให้มาผสมผสานกันตัวเนี้ยทำให้มีรสกลมกล่อมดีถั่ว ลิสงค่ะ
เอาละมาถึงคุณแจ็คผู้ไม่เคยรับประทานมาก่อนในชีวิต แล้วมาลองรู้สึกว่าเป็นไง ใช่
ครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วผมลองชิมเบอร์หนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะให้คำตอบตอนชิมเบอร์สองเสร็จครับ อืม ค่ะ
ลาวปะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีผักหน่อย ท่านท้องถิ่นเป็นคนมักน้อยนะครับ
ถ้วยที่สองเป็นไงครับ ท่านท้องถิ่นครับ
มะเขือจะรู้สึกจะแข็งนะครับไม่นิ่มนะครับ
พอทานไปจะรู้ว่าถึงความความหื่นความเผ็ดของมะเขือยังมีอยู่เยอะนะครับ
แล้วก็ อ่าน่าจะเป็นน้ำน้ำปูจะจะมาก อ๋อ
คือเค็ม โอเค ครับผมมาถึง นายก มีรสนำเค็ม ใช่ไหมคะ ท่านนายก
อ่ารู้สึกว่ามะเขือยังแข็ง ฮะแล้วก็อ่าความเผ็ดเนี่ย ค่ะ
เผ็ดกว่า อันแรก ถ้วยถ้วยถ้วยที่หนึ่ง แล้วคราวนี้ปุ๊บอะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันยังมีกลิ่นของของมะเขือที่ดั้งเดิมคือมะเขือหื่นอยู่
มันยังยังยังมันยังมีหืนหืนอยู่ค่ะ ล้างไม่เยอะ คือล้างไม่เยอะว่างั้น
ไม่เยอะซักไม่เยอะ คั้นยังไม่ดี คือการการการคั้นอะ
คั้นยังไม่ดีและอีกอย่างหนึ่งตอนที่ใส่เกลือคั้นอะยังไม่รู้สึกว่าเกลือนี่ยังน้อย
ตัวเล็กน้อย ค่ะ ค่ะ อ๋อโอ้ รู้ถึงขนาดนี้เลย เป็นไง
แรก บอกไว้ก่อนว่ารสชาติจะเบากว่า ตัวมะเขือมันจะนิ่มกว่า
อ่าแต่ชามสองเนี่ยรสชาติจะเข้มข้นกว่า ตัวมะเขืออาจจะแข็งกว่าหน่อยนึง ค่ะ
อาจจะแตกต่างกันเพราะว่าน้ำมันน้อยมันเยอะกว่ากันหรือเปล่าด้วย ประมาณ แต่ ถ้าเกิดเป็นผมนะ อ๋อ
ผมจะชอบอะไรที่มันเข้มข้นกว่าโดยที่ไม่ต้องไปสนใจมะเขือเท่าไหร่
ถ้าเป็นคนกรุงเทพแบบผมนะ หมายเลขที่ท่านจะให้
นั่นคือหมายเลข หนึ่งหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งสองนะครับ
หมายเลขหนึ่งคือหมายเลขอะไรครับ หมายเลขหนึ่งคือสี สี ส้มค่ะ
ส่วนหมายเลขสองคือสีฟ้า และแล้วสิบกระทงจากความอร่อยก็ตกไปอยู่กับแม่แม่
หมายเลขหนึ่งหรือทีมสีส้มนั่นเองล่ะครับอ้าวแบบนี้ต้องปรบมือจ้าปรบมือ
แอะครับผมมานับกันดีกว่าจะ ได้เท่าไหร่อย่างไร ค่ะ
นะครับแต้มต่อมีอยู่ที่สีส้มเราจะนับสีส้มเป็นสีสุดท้าย สีสุดท้าย
ครับสีฟ้านับก่อนนะครับ นับเลยครับ ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า

ทำไปได้หกสิบกระทงนะฮะ

เยอะพอสมควรเลยนะ เอ อ ใช่ค่ะ พี่ลิงค่ะ อะ
สีส้มมีกองไว้อยู่ตรงนี้ สิบ กระทง สิบกระทง
เอาล่ะมาดูตรงนี้นะครับว่าเท่าไหร่ อ๋อ
ยา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
หกเอ็ดครับ แน่นอนนะฮะชนะไปอยู่แล้วนะฮะ

เรียกว่าฉิวเฉียดเฉียดฉิวเบียดกันมาติดๆเลยล่ะครับ
แต่ถึงยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกันอีกครั้ง

ที่ได้รับเงินสนับสนุนชุมชนไป หนึ่งหมื่น บาท
ดีใจด้วยนะจ๊ะแม่แม่จ๋า
ไทยรัฐทีวีและอบตมหาสนุก
มอบเงินสนับสนุนไปเลย หนึ่งหมื่น บาทค่ะ

ธวัชชัยเลี้ยงประเสริฐท้องถิ่นจังหวัดแพร่ค่ะ

เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ
ช่วงหน้าเราจะไปอบต ขอแรง
อบตมหาสนุก